เรื่องของนายกเป็นเรื่องระดับโลกเป็นเรื่องระดับชาติ
แต่ผมเนี่ยยังต้องวนอยู่กับเรื่องความเดือดร้อน ของคนที่มีรายได้น้อย
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่มีข่าวดี หลายด้าน
ข่าวดีด้านที่หนึ่ง เรื่องการลดดีเซล
น้ำมันดีเซลลดแล้ววันนี้ ไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตร
อันนี้ก็ตรงกับข่าวที่มันแพลมๆมามาก่อน ลดลงมาได้เพราะมติคอรมอเมื่อวันจันทร์เนี่ย เขาให้ลดภาษีสรรพสามิตที่เก็บกับดีเซล อ่าเมื่อลดภาษีที่เก็บกับดีเซลดีเซลก็ลดลงมา คำถามก็คือว่า
จะตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตรเนี่ยไปได้นานแค่ไหน
คำตอบเบื้องต้นมาจากรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงพลังงาน พีรพันธ์มั่นใจจะตรึงไว้ได้ถึงสิ้นปี
ก็สามเดือน แปลว่าหลังจากสามเดือนสิ้นปี คอยลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าข่าวที่มัน ตามมาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าสนใจครับ
รัฐมนตรีพลังงานเร่งช่วยรถบรรทุก ถามว่าจะช่วยยังไง
แนวทางคือ อาจจะให้สมาคมรถบรรทุกเนี่ย ที่เขาใช้น้ำมันดีเซลเป็นต้นทุนเนี่ย
ให้สมาคมสามารถนำข้าวน้ำมันดีเซลสำเร็จรูปเข้ามาเองได้
เพื่อใช้ในกิจการของตัวเอง เอามาขายไม่ได้นะใช้ในกิจการของตัวเอง
ถ้านำข้าวมาเองได้ ไม่ต้องรอซื้อจากโรงกลั่น
ไม่ต้องซื้อต่อจากผู้ประกอบการน้ำมัน
อันนี้ น่าจะลดราคาลงมาได้พอสมควรเพิ่มเติมจาก ที่ว่าไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตร
วิธีการนี้ต้องไปดูข้อกฎหมาย แต่รัฐมนตรีพีรพันธ์บอกดูแล้ว
ไม่น่ามีปัญหาอันนี้ก็ต้องรอ ช็อตต่อไปว่า
จะสามารถนำเข้าน้ำมันดีเซลมาเองอย่างที่ว่านี้ได้ไหม
ทีนี้ผลที่ตามมา
ที่จะเป็นผลดีกับชาวบ้านทั่วไปก็คือ
เมื่อดีเซลลงมาลิตรละไม่เกินสามบาทสามสิบบาท

คุณอภิชาติไพรรุ่งเรือง
คนนี้เขาเป็นประธานสมาพันธ์รถบรรทุก
เขาเคยบอกว่าถ้าราคาน้ำมันดีเซลลดลงมาได้

เขาจะลดค่าขนส่งสินค้าลงได้ สาม
และถ้า น้ำมันเบนดีเซลลดลงมาได้สองบาทต่อลิตร
ราคาขนส่งสินค้าจะลดลงมา หก

ผมว่าขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ย
เขาจะลดราคาค่าขนส่งลงมา

แล้วถ้าราคาค่าขนส่งมันลดลงมา ได้อย่างที่พูดไว้ ผลมันจะเป็นยังไง
ประธานสภาอุตสาหกรรมคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลบอกผมว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะเห็น ราคาสินค้าปรับลดลงมาได้

แต่ว่ามันจะลดเร็วลดช้าได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับอะไร
ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ สินค้าที่เขาสต๊อกไว้
ยกตัวอย่างเช่นอาหารสด
อาหารสดเนี่ยอาจจะลดลงมาได้ภายในสิบห้าวัน
อาหารสดคือ สิ่งที่ร้านค้าร้านอาหารทั้งหลายเนี่ย ต้องไปซื้อมา
ถ้าเป็นอย่างนี้ราคาอาหารการกินราคาข้าวแกงราคาก๋วยเตี๋ยว
มันจะต้องลดมาตามสัดส่วนสิครับ
ตอนที่น้ำมันขึ้นราคาเนี่ย ข้าวแกง จานละห้าสิบบาท
ขยับไปหกสิบเจ็ดสิบ ถ้าหกสิบเจ็ดสิบคนมีรายได้น้อยมนุษย์เงินเดือน
กินสองจาน ก็ร้อยกว่า กินจานเดียวก็ไม่อิ่ม
ตอนนี้น้ำมันมันลดลงมาแล้วนี่ครับ
ค่าขนส่งกำลังจะลดตามมา
ค่าวัตถุดิบกำลังจะลดตามมา
แล้วข้าวแกงอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว

ถ้าลดไม่ได้มันต้องมีกลไกของหน่วยงานของรัฐ
ที่จะมาต้องทำให้ลดลงมาได้ตามสัดส่วน
อันนี้ฝ่ายรัฐบาลต้องตามดู
ฝ่ายรัฐบาลต้องคอยกำกับดูแลต้องตามดู

มันจะกลายเป็นลักษณะขึ้นแล้วขึ้นเลย
ลงไม่ได้ขึ้นได้ลงไม่ได้
มาถึงเรื่องราคาน้ำมันเบนซิน
อันนี้ก็เคย ได้ยินว่ามาตรการที่เขาจะช่วยเหลือเนี่ย
เขาจะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางก่อน
ใครล่ะแต่เป็นกลุ่มเปราะบางเอ้าก็พวกวินมอเตอร์ไซค์ทั้งหลาย

หรือบรรดาแท็กซี่ที่ยังใช้น้ำมันเบนซินอยู่
อันนี้เรื่องเบนซิน ก็จะมาตามนี้
ค่าไฟนั้นรู้กันอยู่แล้ว ว่าลดลงมาหน่วยละสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์

มันจะส่งผลต่อ การลงทุนของนักลงทุน
เพราะถ้าค่าไฟบ้านเราแพงมากแล้วแพงไปตลอดเนี่ย
เขาจะไปลงทุนประเทศที่
ค่าไฟถูกเพราะมันเกี่ยวข้องกันเยอะ
นี่เรื่องราคาพลังงาน

ผมก็พยายามขีดเส้นใต้ให้เห็นภาพชัด
กันยาพักหนี้เกษตรกร
มีรายละเอียดที่เกษตรกรควรรู้ มาจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์บอกว่า
การพักชำระหนี้ของเกษตรกรครั้งนี้ แตกต่างจากอดีต แตกต่างยังไง
คือแม้จะเข้าโครงการพักหนี้แล้วแต่เกษตรกรยังกู้ยืมเงินเพิ่มเติม
จากธกสนำไปประกอบอาชีพได้อ้าวอันนี้ที่เพิ่มเข้ามา
หลังจากพ้นระยะเวลาการพักหนี้เกษตรกรจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น
ถัดมาระหว่างการพักชำระหนี้ธกส จะเปิดโอกาสให้เกษตรกรชำระหนี้เข้ามาได้
โดยเงินชำระหนี้จะนำไปตัดเป็นเงินต้นเป็นส่วนใหญ่
เพื่อให้หลังพ้นระยะการพักชำระหนี้แล้ว
เกษตรกรก็จะมีภาระหนี้ลดลง อ่าอันนี้ก็เป็นข่าวดี
จะไม่ได้เข้ามาในโครงการพักหนี้
แต่ว่า รายละเอียดต่างเนี่ย ต้องไปตามดู

รัฐมนตรีจุลพันธ์ ต้องตามไปดู
ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่ผ่านมา
ผมจะบอกให้นะ ว่านโยบายพักหนี้เนี่ย เป็นนโยบายดี

แต่พอลงไปในทางปฏิบัติ

นโยบายดีหลักการดีมันบูดเบี้ยวครับ
เช่นว่า คนที่ ค้างชำระหนี้สองงวดสามงวด
เข้าโครงการพักหนี้ไม่ได้
ก็คนที่เขา ค้างชำระนั่นแหละคือเขาเดือดร้อน
เขาเดือดร้อนมากกว่าคนที่ชำระได้

ใครค้างชำระหนี้สองงวดสามงวดไม่มีสิทธิ์พักหนี้
ก็เหมือนยิ่งโดนลงโทษคนที่ลำบากมากกว่าคนอื่นหนักเข้าไปอีก
ฉะนั้นอย่าออกแต่นโยบาย
อย่าออกแต่ใบสั่งใบสั่งการ
เขาได้ทำตามนโยบายไหม
เขาทำตามนโยบายจริงหรือเปล่า

มันจะกลายเป็นว่านโยบายดี

แต่ทางปฏิบัติมันไม่ดี
เพราะฝ่ายปฏิบัติไปสร้างกำแพงสร้างปราการ
กีดกันอะไรต่ออะไรไว้เยอะไปหมด